สาวใหญ่อายุสี่สิบปีเขาโกรธ
ที่แฟนเขาเนี่ยทักแชทไปหาเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี

ท้าทายดักไปตบเด็กอายุสิบสี่จนน่วมเลยครับ
แล้วมาสองคนไปตบเด็กสิบสี่ไปดูคลิปกันก่อน

ทั้งจิกทั้งเตะแล้วมากันสองคนครับ

อันนี้รุ่นแม่กับรุ่นลูกเลยนะคะ

เพราะคนทำอายุสี่สิบนะแล้วคนโดนคือสิบสี่
คือตอนนี้ก็วิจารณ์สนั่นว่ามันเหมาะสมแล้วเหรอคุณจะไปทำเด็กอายุเท่านี้
แล้วสาเหตุคือสามีคุณทักไปหาเขา
คือพักเรื่องเรื่องจริงไม่จริงไว้ก่อนนะคะว่า
ตกลงสามีทักไปหาแล้วเด็กเล่นด้วยไหมหรืออะไรยังไง
แต่ที่แน่ก็คือว่านี่มันคือการทำร้ายร่างกาย
ของคนที่มีวุฒิภาวะแล้วนะคะ

ชื่อว่าทัศน์บางสแก่โพสต์คลิปเหตุการณ์
ความยาวประมาณสองนาทีในคลิปเด็กผู้หญิงคนนี้อายุ
กำลังถูกผู้ใหญ่สองคนรุมตบริมสะน้ำที่พิศนุโลก
จิกหัวชี้หน้าเตะ เด็กหญิงร้องหนูขอโทษหนูขอโทษ
แต่ผู้ใหญ่สองคนอายุสี่สิบก็ยังไม่หยุดการกระทำแบบนี้
เตะที่หน้าเตะที่ตัว
ช่วงท้ายคลิปมีการบอกเด็กผู้หญิงกราบเท้าเดี๋ยวนี้

ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนที่ถ่ายคลิปยืนดูเต็มไปหมด
จิกขนาดนี้ผมร่วงหมดแล้วมั้งคะเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งกุมภาพันธ์ตอนสี่โมงเย็น

ก็มีการทักแชทชวนไปเล่นน้ำกันที่สระน้ำของหมู่บ้าน
พอไปถึงอ้าวนั้นไปเจอสาวใหญ่
อายุสี่สิบปีเดินเข้าไปกระชากเลย

พร้อมกับเหยียบที่อกด้วย

มายุ่งกับสามีเพื่อนฉันทำไม

แล้วไปตบกันต่อทุบกันต่อเตะกันต่อหลายครั้ง
พร้อมกับพูดว่าอย่ามายุ่งกับผัวฉันอีกนะเอออืมนะฮะ
จากนั้นทั้งสองคนก็ปล่อยให้กลับบ้าน
สภาพที่ผู้หญิงคนนี้แบบโอ้โหน้องแบบสะบักสะบอมมาก
น่วมอะค่ะดูจากจำนวนคนดูจากอายุ
ดูจากไซส์สู้อะไรไม่ได้สักอย่างเลย
ที่มาตบก็ตัวใหญ่มากเลย
หลังจากนั้นแม่ของเด็กผู้หญิงก็พาน้องไปแจ้งความที่สพเมืองพิสุนโลก
ตำรวจก็เลยให้ส่งใบตรวจไปตรวจร่างกายกันก่อน
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปถามเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี

ก็คือสามีของผู้หญิงคนนั้นทักแชทมาชวนคุย
ก็คุยปกติคนทักแชทมาใครจะไปรู้ล่ะ

จนกระทั่งไปเกิดเรื่องเนี่ยยืนยันว่า
หนูเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับเขาเลยมากกว่าพี่น้อง
หลังเกิดเหตุก็ยังหวาดกลัวไม่กล้าออกไปไหนคนเดียว
เพราะว่าร่างกายตอนนี้ก็ยังคงเจ็บที่บริเวณหนังศีรษะ
แล้วก็หลังแล้วก็หน้าอกอยู่นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะแม่ของน้องก็บอกว่า
จะรู้เรื่องเมื่อวานรู้จากคลิปเนี่ย
พอเห็นคลิปนะแม่ตกใจมากไม่คิดเลยว่า
ผู้ใหญ่สองคนจะมารุมทำร้ายเด็กอย่างลูกของเธอได้ขนาดนี้
ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรลูกเธอจะผิดหรือไม่ผิด
การทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น
ตอนนี้ก็เลยพาลูกไปแจ้งความไว้แล้ว
และถ้าคู่กรณีไม่เข้ามาเจรจากลายเกลี่ยหรือขอโทษกัน

เพราะว่าอย่างที่บอกหนึ่งในคู่กรณีอายุก็สี่สิบกว่าแล้ว
ก็รุ่นเดียวกับเธอก็เป็นแม่คนเหมือนกัน
ไม่ควรที่จะทำกับเด็กแบบนี้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดตำรวจก็คุมตัวผู้หญิงสองคนที่อยู่ในคลิปมาสอบสวนแล้วนะคะ
แล้วก็ให้ทั้งคู่รับทราบข้อกล่าวหา
ทำร้ายร่างกายที่สพเมืองพิษนุโลกแล้วด้วยเหมือนกัน
แต่จริงคนเต็มเลยนะมันเป็นสระน้ำอะ
ยังไม่มีคนเข้าไปห้ามปรามไปช่วยเลย

คือยุคนี้มันเป็นยุคของการถ่ายคลิปก็จริง

ก่อนที่เราจะยกมือถือขึ้นมาถ่าย

เข้าไปช่วยเหลือแจ้งตำรวจหรืออะไรก็ได้ ก่อนนะคะ ใช่ครับ